พูดถึงเรื่องนี้แล้วไม่ไปวัดแห่งนี้ไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าวัดสว่างอารมณ์

วัดดังวัดฮิตวัดฮอตมีวัตถุมงคลมีที่สักการะบูชา

โดยเฉพาะจุดที่เป็นตาทองนิ้วราย
ตอนนี้มีคนไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็มีคนไปแก้บนตาทองด้วยจ้า
นี่คุณผู้ชมดูซะก่อนสองสาวนางรำนี้
เธอมารำแก้บนตาทองนิ้วราย
เห็นไหมรำต่อหน้าตาทองเลย ปกติแล้วเนี่ย ครับ
เราจะคุ้นเคยว่าถ้าใครโชคดีตามคำขอก็จะเอาสร้อยมา
มอบให้แกมาถวายมามีผ้าขาวม้าบ้างก็ว่ากันไปค่ะ
แต่ว่าคราวนี้ผู้โชคดีก็คือ
คุณธัญญาวราคตพิทักษ์และครอบครัว
เธอโชคดีถูกโชคถูกลาบจากตาทองนี่แหละ
ก็เลยว่าจ้างสองสาวนางรำนี้นะคะ
มารำมาฟ้อนมาเสิร์ง
แต่งตัวสวยงามครบองค์อะค่ะ ใช่ จัดเต็มเลยอะ
รำถวายตาทองในบทเพลงเสริงกระติ๊บข้าวเหนียว
สองรอบเลยค่ะชมกันไปยาว
เพราะเธอบอกว่าที่ฉันโชคดีเนี่ยนะคะ
เพราะฉันมาขอตาทองนิ้วราย
มาเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง
คือก็ได้ยินข่าวที่ พวกเรา เล่า กันนะช่วยเล่าให้ฟัง หน่อยค่ะว่า
ว่าที่วัดแห่งนี้เด่นดังมีคนมากราบไหว้
ปลาทองกันเยอะเธอก็เลยอยากมาบ้าง
พอมาถึงเธอบอกว่ารู้สึกขนลุกเลยนะ
แล้วก็เห็นว่าคนเยอะจริงเหมือนในข่าวเลย
ก็เลยอะไหนมาแล้วขออธิษฐานหน่อยแล้วกัน
ขอให้โชคดีมีลาบถูกรางวัล
ปรากฏว่างวดที่ผ่านมาหนึ่งมิถุนายนเธอถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวค่ะคุณผู้ชม
เธอก็ตกใจมากเลยอุ้ยตายขอครั้งแรกแถมถูกรางวัลเป็นครั้งแรกอีก
ไม่ลืมคำมั่นสัญญาก็เลยมาแก้บนโดยการให้นางรำมารำ
แล้วรอบนี้มาแล้วก็ต้องต่อยอดขอพรกลับไปอีก
คราวนี้ขอรางวัลใหญ่ขึ้นนะถ้าหากว่าถูกรางวัลก็เดี๋ยวจะพานางรำชุดใหญ่มารำถวายอีก
โอ้โหนี่เรียกว่าต้องเจอกับตัวถึงจะรู้
เพื่อนบรรดาคนที่ไปที่วัดสว่างอารมณ์เห็นรู้ข่าวก็เอาล่ะ
ไม่เว้นว่างเลยทีนี้ไหว้ตาทองนิ้วรายกันยกใหญ่นะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่จุดนั้นไงก็มีทั้งเสี่ยงเซียมซีก็มี ไปทำอะไรอีก
สนุกสนานกันเพลิดเพลินนะคุณผู้ชม
ก็เอามาให้ดูเป็นบรรยากาศ นะ ว่า เอ อ
แต่ก็อย่าลืมนะว่าต้องรักษาความสะอาดใส่หน้ากากอนามัย
ไปตามความเชื่อใครจะไปล้วงไข่ได้เลขอะไรก็แล้วแต่เขา
แล้วแต่ความโชคดีแล้วแต่บุคคล
เขาหยิบได้เขาจับได้ก็เป็นโชคของเขา
อาจจะไม่ใช่ของเราอย่าจ้องขนาดนั้น
ถ้าอยากดูก็ไปดูเอง
คือพูดเรื่องของความเชื่อเนี่ยผมบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันว่า
ใครที่ไปที่วัดนั้นโอเคมันก็มีคนที่ได้โชคได้ลาบ
แต่ที่ไม่มีแล้วก็ไม่ได้มันก็มีเยอะ